ก็มีการแข่งขันมากมายนะครับหลายเวทีหลายค่ายนะครับ
รอบชิงครับที่ศูนย์การค้าพันธิพลาซ่า ทีมชนะจะได้รับนะครับเงินรางวัลเนี่ย หนึ่งแสนหกหมื่น บาท
รองแชมป์เจ็ดหมื่นแล้วก็ที่สามได้รับห้าหมื่นที่สี่ สามหมื่น
ภายในงานมีการแจกของรางวัลมากมายให้กับผู้ร่วมงานด้วย
และยังได้ใกล้ชิดกับเหล่าคนดังของวงการโดต้าทูคือพวกวงการเกมทั้งหลายก็ไปกันนะครับ
ซึ่งทั้งสองทีมรู้ทางกันพอสมควรครับเนื่องจากอยู่ในสังกัดเดียวกัน
เจอทีมที่อยู่ในสังกัดเดียวกันค่อนข้างกดดันแต่ว่าวันนี้ถือว่ามีโชคที่ดีกว่า

เพื่อทำผลงานในรายการต่อไปให้ดีกว่าเดิมครับ
ลูกของเกมก็ค่อนข้างจะยากทั้งสามเกมทั้งสามเกมเลยครับ

เราจะทำรายการต่อไปให้ดีมากกว่านี้ครับผม
หลังจากนี้ก็ผลงานดับเอเชียติดตามกันต่อนะครับ
ติดตามได้ในข่าวกีฬาทุกช่วงของเราเหมือนกัน